เอาล่ะไปต่อที่จังหวัดนครสวรรค์ดีกว่า

ชาวบ้านมักจะไปขอโชคขอลาบกับแม่ตะเคียนทอง
เพราะเขาร่ำลือกันมาว่าได้โชคตามที่ขอค่ะ
ไปเลยนี่คือวัดทัพกฤษเหนือนะคะ

มีชาวบ้านอาศัยที่นี่อยู่ใกล้วัด
หรือว่าคนที่เดินทางมาจากที่อื่นจังหวัดอื่นก็มากันเยอะ
มาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ซึ่งเป็นต้นตะเคียนทองที่อยู่ภายในวัดแห่งนี้
ชาวบ้านเขารู้กันดีอยู่ว่ามีคนเคยมาขอโชค
แล้วก็ได้โชคตามที่ขอไป
ก็เลยมีการเอาของมาแก้บนอย่างเช่นชุดไทยสบายต่าง

บริเวณลำต้นแม่ตะเคียนทองแบบนี้
เห็นไหมว่าต้นตะเคียนต้นนี้ยังยืนต้นอยู่นะคะ
อ่ายังเป็นต้นตะเคียนไม่ได้ตายนะคะ
ชาวบ้านเขาก็รู้กันร่ำลือกันไปปากต่อปากนะว่า
เคยให้โชคให้หลับมาแล้วก็เลยไม่รอช้าพากันมาที่นี่

มาถึงก็ทาถูทาถูด้วยแป้งกันนิดนึงถูบริเวณลำต้น

ตัวเลข ตัวจิ้งจก บางคนก็เห็นตัวเลข
อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อของใครของมันนะคะ
แล้วก็มีการจุดทูบเสียงท้ายด้วย
แล้วเห็นอะไรก็ไม่รู้อะ

มันจะแขนแปลว่ามันจะ

เออแต่ว่าก็ดูได้จากของไหว้ต่างที่นำมา

แล้วจริงอะไรที่ดูไม่ชัดเลือนลาง

แต่มันเริ่มเห็นเขาโครงไหมเริ่มแบบ

เรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปอีก